คุณผู้ชมครับวันนี้ข่าวสารมากมายเลยนะครับ
เราขออนุญาตเริ่มต้นที่ข่าวสารสำคัญตรงนี้ก่อนนะครับ
รองนายกรัฐมนตรีตรวจเยี่ยมการจัดทำศิลปกรรมประกอบพระเมรุมาตร
เพื่อเตรียมส่งมอบให้กับกรมศิลปากรในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ค่ะ
พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบรองนายกรัฐมนตรี
ในฐานะประธานกรรมการฝ่ายจัดสร้างพระเมรุมาตร
ปลูกสร้างประกอบพระเมรุมาตร
ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
พร้อมด้วยนายอนันต์ชูโชธอธิบดีกรมศิลปากร
ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจการดำเนินงานจัดทำศิลปกรรมประกอบพระเมรุมาตรที่โรงเรียนศิลปะธนบุรี
เพื่อใช้ในการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
ในส่วนของการจัดสร้างราวบันไดนาคทั้งสี่ชั้นเทพชุมนุมฐานภัยทีนั่งราบจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบสององค์
และเทพยดาท้องไม้ได้แก่ เทพพนมนั่งส้น ครุฑยุดนาคจำนวน เจ็ดสิบ องค์
ที่ดำเนินการโดยโครงการศิลปาชีพเกาะเกิดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และศูนย์ศิลปาชีพศรีบัวทองจังหวัดอ่างทองค่ะ
วันนี้มาดูมีความประทับใจเห็นถึงความมุ่งมั่นเห็นถึงความเสียสละในการที่ดำเนินการนะครับ
แล้วก็คนต่างๆเหล่านี้เขาก็จะมี มีความทุ่มเทคือ อาจจะเมื่อก่อนออกกำลังเขาจะมีการแบบ มีการทานข้าวทำงานออกกำลังเขาก็จะลดเวลาออกกำลังลงไปทำงานให้มากขึ้น
บางคนทำในส่วนรับผิดชอบไม่เสร็จก็ทำนอกเวลาฉะนั้นผลที่ได้ ถือว่าเป็นที่น่าพอใจแล้วก็ วันที่สิบห้ากันยานี้ถือว่าทั้งหมดเนี่ยเสร็จแน่นอน
เราก็จะเริ่มเคลื่อนย้ายไปประกอบที่พระเมรุมาตร แล้วก็จะติดตั้งไว้เลยที่นั่นตั้งแต่วันที่ สิบห้า เป็นต้นไป สิบห้า กันยายนนะครับ
โดยศิลปกรรมประกอบพระเมรุมาตรนี้จะส่งมอบให้กับกรมศิลปากรในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ และจะเริ่มเคลื่อนย้ายไปประกอบที่พระเมรุมาตรณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
ส่วนวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้พลเอกธนศักดิ์กล่าวว่ามีพิธีบวงสรวงราชรถที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร
เพื่อความเป็นสิริมงคลและเตรียมฝึกซ้อมในริ้วขบวนต่อไปค่ะ